มาดูกันต่อนะคะน้องเจมส์มาค่ะ
โอ้โหถึงแม้จะมีข่าวคนชอบเมาส์
ว่าน้องเจมมาเป็นเก้งกว่าหรือเปล่าคุณผู้ชม
แต่อย่างไรก็ตามแต่ละครเรื่องใหม่ของเขาดูสิคะ

นะคะเล่น เล่นแบบว่าเป็นหนุ่มเหนือแล้วเห็นบอกว่าละครเรื่องใหม่เนี่ยค่ะ อบอุ่นน่ารัก
เขาจะต้องถอดเสื้อด้วยเธออาบน้ำเป็นชาวเหนืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เล่นกับน้องยายาเนี่ยค่ะย้อนพบย้อนยุคอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งนะคะดิฉันก็หวังใจค่ะว่าจะเห็นอะไรที่สีชมพูตรงแผงหน้าอกของเขานะคะ
แล้วก็ซิกแพคของเขาหกลงหกลอน
แล้วก็ถามถึงเลยนะคะพี่ณเดชน์ค่ะซึ่งเป็นรุ่นพี่ของเจมส์มาค่ะ
โอ้โหซิกแพคหกแปดลอนก็ว่ากันไป นี่เจมมาก็จะมี
นี่กล้ามท้องหรือกระเบื้องหลังคาครับ
นั่นน่ะสิคะน้องเจมมานะคะจะมีเคล็ดลับในการฟิตหุ่นเนี่ย
ประชันพี่ชายอย่างณเดชน์อย่างไรกันบ้างไปฟังให้ฟินกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผมเป็นคนที่ชอบลองการออกกำลังกายหลายแบบ
ทุกปีก็จะมีวิธีใหม่อะไรอย่างนี้ครับอย่างปีนี้ที่ตั้งแต่เริ่มต้นปีนี้มาครับผม
กลับมาวิ่งบ้าง การดูแลตัวเอง การให้อะไรดีๆกับตัวเองมันมันมันดีจริง ๆ ครับ เคยแบบคิดจะออกกำลังกายให้แบบ
เหมือนพี่ณเดชน์ไหมคะซิกแพคแน่นๆเป็นแผงขนาดนั้น เคยลองนะครับแต่ว่า แต่ว่า ไม่ไหวครับ

คือต้องเป็นคนที่มีแรงเยอะและมีวินัยสูงมาก
เรารู้สึกว่าเราในเวลาว่างของเราเรา
เราเอาไปออกกำลังกายในแบบอื่นดีกว่า
เอาแบบสบายใจของสำหรับผมดีกว่าครับ

ละมุนละม่อมกันมากเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมค่ะ

คราวหลังจะบอกเจมส์มาให้ยืนห่างพี่แจ๊คเนี่ย
ไปสัมภาษณ์ทีนึงกลับมานอนฝันหลายวันเลยทีเดียวเชียว
แต่คนที่ซับหน้าเมื่อสักครู่เป็นผู้จัดการส่วนตัวนะคะพี่อา
นะคะได้ข่าวว่าติดตามเราตลอดเลยค่ะ